สวัสดีค่ะ สินแสเป็นหนึ่งวงภูดรค่ะวันนี้นะคะอาจารย์มีเรื่องราวดีๆมาฝากกันค่ะ
โดยเฉพาะเรื่องของการจัดหิ้งพระค่ะแน่นอนอาจารย์เชื่อว่าพ่อบ้านแม่บ้านหลายๆคนที่ชมรายการอยู่ตอนนี้ค่ะ
อาจจะมีข้อสงสัยอาจารย์ขาหนูซื้อบ้านใหม่หนูจะจัดหิ้งพระอย่างไร
อาจารย์ขาเขาบอกว่าหิ้งพระอยู่หน้าห้องน้ำได้ไหมสิ่งเหล่านี้ค่ะเดี๋ยววันนี้อาจารย์จะมาบอกเรื่องราวดีๆค่ะ
แต่หัวข้อของวันนี้ค่ะ จัดหิ้งพระผิดชีวิตพังนะคะ พังอย่างไรจัดผิดและมีปัญหาอย่างไร ให้สังเกตดูค่ะ
ลองสังเกตดูดีๆค่ะว่าเราจัดหิ้งพระแล้วเนี่ยส่งผลให้คนในบ้านเป็นอย่างไรหงุดหงิดกันไหมมีปัญหากันไหม
หรือบางทีเรารู้สึกเราขอพรหรือสิ่งต่างเนี่ยไม่สมความปรารถนาคนในบ้านเนี่ยติดขัดทุกเรื่องราวทั้งหมด
ลองกลับมาดูหิ้งพระค่ะนะคะดังนั้นจัดหิ้งพระผิดชีวิตพังมีอะไรบ้างค่ะ
ข้อที่หนึ่งค่ะหิ้งพระต้องสะอาดค่ะเขาบอกถ้าเกิดหิ้งพระสะอาดส่งผลให้คนในบ้านเนี่ยมีการงานการเงินที่ดีที่สำคัญมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นค่ะนะคะ
ลองสังเกตหิ้งพระของตัวเองดูค่ะเคลียร์ให้สะอาดทั้งหมดถือว่าดีค่ะ
ข้อที่สองนะคะหิ้งพระเนี่ยต้องอยู่ในบริเวณที่เดินเข้ามาแล้วเนี่ยมีคนเห็นพร้อมสักการะนะคะ อันนี้ถือว่าดีมาก
และที่สำคัญค่ะอยู่ในมุมที่ดูแล้วมีความสว่างเพียงพอสามารถที่คนผ่านไปผ่านมาอย่างที่อาจารย์บอกค่ะสามารถสักการะได้ถือว่าดี
ข้อที่สามค่ะห้ามมีหิ้งพระอยู่ตรงห้องน้ำถือว่าไม่ดี
ศึกษาดีๆนะคะเขาเชื่อกันว่าถ้าในกรณีห้องน้ำสิ่งที่ห้ามก็คือเปิดประตูห้องน้ำมาเจอหน้าพระประชันกันเลยอันนี้ถือว่าไม่ดีค่ะ
แต่ถ้าเกิดเราติดตั้งอยู่ตรงข้างห้องน้ำที่เป็นผนังกั้นระหว่างห้องน้ำหรือผนังห้องน้ำด้านข้างเนี่ยสามารถติดได้
เขาเชื่อกันว่าผนังเปรียบเสมือนภูเขาค่ะเป็นตัวกั้นทุกสิ่งอย่างหรือเอาง่ายๆค่ะ
ถ้าเกิดเรายืนมองผ่านทะลุผนังเนี่ยเราจะไม่รู้เลยว่าเบื้องหลังของผนังคือห้องน้ำอันนี้ติดตั้งได้ไม่มีผลใดๆค่ะ
ข้อที่สี่ค่ะอันนี้สำคัญมากเลยนะคะใครที่ไม่ไปสู่ฝั่งฝันใครที่ไปแล้วไม่สู่ความสำเร็จใครทำอะไรไม่สุดนั่นเอง
มันเหมือนเกือบจะเกือบจะเกือบจะแต่ไม่สุดค่ะ สังเกตดูค่ะ แสดงว่าบ้านหลังนั้นหรือคนที่ติดตั้งหิ้งพระสูงเกินเอื้อมค่ะ
เขาเชื่อกันว่าการติดตั้งหิ้งพระนะคะไม่แนะนำจะต้องเอาเก้าอี้ปีนป่ายขึ้นไปวางน้ำหรือถ้าจะต้องเขย่งเท้าเพื่อเอื้อมไปวางน้ำหรือเปลี่ยนน้ำ
สิ่งเหล่านี้เขาเรียกว่าเกินเอื้อมถือว่าไม่ดีค่ะเมื่อเกินเอื้อมแล้วทำให้การเงินการงานหรือความสำเร็จไปไกลมากไม่แนะนำ
นั้นการติดตั้งหิ้งพระขอให้ติดตั้งให้แบบเรารู้สึกว่าเราสามารถจับวางเปลี่ยนได้ง่ายและสะดวกสบายอันนี้ส่งผลให้การงานการเงินเนี่ยเอื้อมถึงหยิบถึงนั่นเองค่ะนะคะ
มาถึงข้อที่ห้าค่ะหิ้งพระเนี่ยไม่ควรอยู่ในห้องนอนค่ะเพราะว่าถ้าเกิดเมื่ออยู่ในห้องนอนแล้วเนี่ยไม่ว่าเราจะมีภารกิจอะไรก็ตามนะคะสิ่งเหล่านี้พระไม่ควรรับทราบหรือบางทีเราเปลี่ยนเสื้อผ้าเปลี่ยนผ้าเช็ดตัวเดินล่อนจอนอันนี้ไม่ได้แบบนี้ผิดค่ะเขาบอกดูแล้วไม่งามนะคะแต่หลายคนอาจจะถามอาจารย์อาจารย์คะหนูอยู่อพาร์ตเมนต์
ยังไงดีง่ายค่ะสามารถติดหิ้งได้นะคะแต่ไม่แนะนำให้ติดอยู่ปลายเตียงปลายเท้าให้ติดอยู่มุมใดมุมหนึ่งฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาก็ได้ค่ะนะคะหรือตรงบริเวณเยื้องของหัวเตียงไม่ให้แนะนำให้ติดตรงหัวเตียงนะคะแล้วพอติดตั้งแล้วค่ะนะคะเราใช้ลักษณะผ้าคล้ายกับมุ่นลี่ทุกครั้งที่เราก่อนนอนให้เราดึง

เขาเชื่อกันว่าเวลาเราขอพรนะคะ ข้อแรกเลยค่ะนะคะเขาบอกให้ขอนะคะ เรื่องวันต่อวันเท่านั้น อย่าขอเช่นขอให้ปีหน้าข้าพเจ้ารวยไม่ใช่ ขอพรให้วันนี้ข้าพเจ้าเจอเจอสิ่งดีๆ ขอพรได้วันต่อวันถือว่าจะดีนะคะ ข้อที่สองเปลี่ยนน้ำทุกวันค่ะน้ำต้องเปลี่ยนทุกวันค่ะเปลี่ยนน้ำทุกวันเขาบอกน้ำ
ถางนะคะคำขอจะแน่นมากและเราก็จะไม่ได้ขอ
รเพราะคำขอมันอยู่แน่นเกินไปเคลียร์ออกให้หมดค่ะ
และอาจารย์ก็ขอสรุปแบบนี้นะคะการจัดหิ้งพระผิดชีวิตพังเนี่ย
มีองค์ประกอบหรือข้ออะไรบ้าง ข้อที่หนึ่งต้องสะอาดค่ะ
เป็นสิ่งสำคัญนะคะข้อที่สองหิ้งพระเนี่ย
ต้องอยู่ในบริเวณที่เดินเข้ามาแล้วเนี่ยมีคนเห็นพร้อมสักการะนะคะ
ข้อที่สามค่ะเปิดประตูห้องน้ำมาเจอหน้าพระประชันกันเลย
อันนี้ถือว่าไม่ดีค่ะ ข้อที่สี่ค่ะ หิ้งพระไม่ควรจะอยู่สูงเกินเอื้อม
ส่วนข้อที่ห้านะคะหิ้งพระเนี่ยไม่ควรอยู่ในห้องนอนค่ะ
และจำนวนองค์พระนะคะจะต้องมีเลขคี่ถือว่าจะดีค่ะนะคะ
ศาสตราจารย์มีพุทธคุณเพียง ห้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้น อีก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์คือมานะตนค่ะ